เหนือ ใต้ ออก ตก
เจ็ดจังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร

ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา
อาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตา เปิดใจ แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โหไทยแลนด์
ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวัน

คำว่าบองหมายถึงช่อง
บ้านผาบ่องได้ชื่อมาจากชุมชนที่มีช่องเขาทะลุเป็นแนวยาวไปตามลำน้ำแม่สมาดนี่แหละค่ะ
ที่บริเวณนี้ก็เลยกลายเป็นจุดชมวิวผาบ่องที่มีหมอกหนาปกคลุมในตอนเช้า
แต่พอสายแดดออกผาบ่องหรือช่องเขาก็จะค่อยๆปรากฏสู่สายตาแบบนี้ค่ะ
วันนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศยามเช้ากันที่สะพานข้าวเก้าเพื่อสุขค่ะ
อยู่ที่หมู่บ้านผาบ่องจังหวัดแม่ห้องศรแห่งนี้
คุณผู้ชมค่ะสะพานแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นสะพานไม้ไผ่ที่ทอดตัวยาวลงไปกลางทุ่งนาแบบนี้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้ที่มาที่ไปของสะพานแล้วก็บ้านผาบ่องแห่งนี้ต้องไปถามผู้รู้ท่านนี้ค่ะ
กำนันอมรตามใบตองมาเลยค่ะ

กำนันอมรค่ะใบตองอยากทราบว่าสะพานไม้ไผ่แบบนี้ค่ะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
เราชุมชนรวมตัวกันสร้างขึ้นเมื่อวันที่ สาม ตุลาปี ห้าเก้า ค่ะ
ทางจังหวัดมอบให้เราเป็นชุมชนท่องเที่ยวไทยใหญ่ทาวน์
ก็เลยรวมกันสร้างสะพานขึ้นมาเพื่อเอามาดูบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านเพราะตรงจุดนี้มันจะสวยมากเป็น

แล้วสะพานก็เลยสร้างขึ้นจาก แรงบันดาลใจของชาวบ้านที่จะอยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปตรงนี้

ใช่ครับชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเราจะมาหนึ่งปีหนึ่งครั้งที่เราจะต้องมาสารไม้ไผ่ตรงนี้
เกิดจากความรักความสามัคคีในชุมชนก็กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่สามารถมาเช็คอินมาถ่ายรูปบริเวณนี้ได้
ที่นี่เนี่ยเป็นชุมชนของชาวไทยใหญ่ด้วย

งั้นแปลว่าที่นี่เนี่ยมีความเป็นอยู่เหมือนชาวไทยใหญ่เลยไหมคะกำนัน

ก็คือจะเป็นหมู่บ้านสองชุมชน
สองชุมชนสองวิถีชีวิต แต่ว่าเราอยู่รวมกันได้ค่ะ
บ๊ายบาย
จากสะพานสวยและทุ่งนาเขียวแล้ว
ที่ปลายสะพานยังมีลานวัฒนธรรม
กำนันอมรบอกว่าเตรียมไว้ต้อนรับผู้มาเยือนอีกด้วยค่ะ
โอ้ สุดยอดค่ะกำนั

การแสดงเมื่อสักครู่นี้ชื่อว่าอะไรนะคะ

เพราะส่วนใหญ่ที่แม่ฮ่องสอนจะเห็นตอนนี้ก็คือผู้หญิง เป็น

การแสดงแบบนี้ก็เป็นการแสดงดั้งเดิมของชุมชนบ้านผาบ่อง

งั้นแปลว่าที่บ้านผาบ่องเนี่ย
มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมาก
เท่าที่เราเราได้ค้นพบประวัติก็ร้อยห้าสิบหกปีแล้วครับผมค่ะโอ้ ประวัติอะไรต่างๆครบ

ก็จะได้เห็นสถาปัตยกรรมที่เป็นแบบไทยใหญ่
แบบดั้งเดิมวิถีชุมชน
คุยกันจนคอแห้งแต่เรื่องราวยังไม่หมด
ต้องไปหาร้านจิบชาเก๋นั่งคุยกันต่อ
กำนันอมรแนะนำว่ามีร้านหนึ่งที่ต้องไปให้ได้
เพื่อให้เห็นวิถีชีวิตชาวไทยใหญ่
โอ้โหกำนันคะถั่วอะไรเยอะแยะไปหมดใบตองนั่งกินเพลินมากเลย
ถั่วสมุนไพรที่นี่ครับ จะมีถั่วลายเสือ ค่ะ
ถั่วเหลือง ถั่วกะละเป ถั่วเปหล่อ
มาที่ร้านกรุ๊ปลายขาเนี่ยจะได้ทานน้ำสมุนไพร

คือจะมีไม้ค้อน้ำที่นี่เขาเรียกว่าไม้ค้อน้ำ
โอ้ต้องจิบชากับถั่วแบบนี้เหรอคะเช้า
ใช่ครับผมมันเหมือนกับวงเสวนานะครับ
รสชาติของชา คือมันจะมีกลิ่นหอมอ่อน

ถ้ามาบริโภคถึงร้านเนี่ยมันจะอร่อยหอมหวาน
ถั่วหอมเพราะคั่วใหม่รสชาติมัน
กินกับชาหมดเคราะห์หมดโศกที่ออกรสหวาน

เพราะกำนันพูดถึงร้านถั่วคั่วสายฟ้าขนาดนี้
ต้องขอไปชมแล้วล่ะค่ะว่าจะเด็ดขนาดไหน
ตอนนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านถั่วสายฟ้านะคะ
ที่นี่เขาบอกว่ามีถั่วหลากหลายชนิดเลย
และที่สำคัญขึ้นชื่อเลยก็คือถั่วไทยใหญ่

ที่นี่มีถั่วอะไรบ้างคะที่บอกว่าเป็นถั่วไทยใหญ่
ที่แนะนำคือจะเป็นถั่วแปะหล่อครับ

ถั่วแปรหลอมมันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็มีความกรอบ

หัวกะละแปงมีความกรอบมาก

ถ้าเขาไปแบบไปไปดอย นี้เขาจะทานกับน้ำคือแทนน้ำตาลในร่างกาย ค่ะ อื

แล้วขั้นตอนวิธีการทำแต่ละชนิดเนี่ยมันเหมือนมัน

แต่ละชนิดก็แตกต่างกันครับ
เรื่องถั่วยังไม่หมดค่ะ

ยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ชุมชนยอดนิยม
นั่นคือน้ำมันถั่วลิสง
พี่พรจิตสวัสดีค่ะพี่พรจิตคะ น้ำมันถั่วลิสงคืออะไรคะ ครับ สวัสดีครับผม ครับ
อ่าน้ำมันถั่วลิสงคือผลิตจากถั่วลิสงเนี่ยฮะ
ถั่วลิสง เลย ครับผมอันนี้เป็นถั่วลายเสือ
ขั้นตอนแรกนี่จะเป็นตัวท้อเปลือกนะครับ อันเราเอาเราใส่ตัวนี้ก่อนนะฮะใส่ทางนี้ในขั้นตอนที่ หนึ่งค่ะ อ๋อ
นี่ค่ะขั้นตอนแรกกระเทาะเปลือกถั่วค่ะ
นี่คือขั้นตอนที่สองนะครับ คือการตำตำให้ละเอียดครับ ค่ะ คือการ ตำอืม
ออก น้ำมัน ออกเลยครับ พอบี้ปุ๊บน้ำมัน ออกมาเลย
เสร็จจากลวดได้ที่นี้จะ ไปขั้นตอนที่สามคือไปนึ่งฮะ ค่ะ

ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือจะเอาไปตอกน้ำมันนะฮะ ตอกลงอย่างนี้
บีบจนน้ำมันออกเลย หูย

กว่าจะได้น้ำมันถั่วลิสงสักขวดนึงเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
นี่ค่ะ น้ำมันจากถั่วลิสงค่ะ
วันนี้อิ่มตาอิ่มใจมากเลยค่ะ
ได้เห็นวิวสวยๆ อย่างช่องผาบ่อง และสะพานข้าวก้าวเพื่อสุข ที่ทอดตัวไปตามทุ่งนา
ใบตองอยากจะบอกว่า บ้านผาบ่องแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งชุมชนเล็กๆ ที่อบอุ่นด้วยรอยยิ้มและการต้อนรับ
โอ้โหไทยแลนด์
นี่แหละค่ะ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่บ้านผาบ่อง จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โหไทยแลนด์ ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ แดนดนัยจะพาไปชมฝีมือคนไทยที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก
สีสันสะดุดตาเสียงเพราะสะดุดใจสักครู่ค่ะ ถ้าสมมติไม่ม